จะพาไปดูบรรดาเด็กเวลาที่เขาได้ออกไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนเนี่ย
เขาจะสนุกสนานมากแล้วก็เป็นการเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตด้วยนะคะ
เดี๋ยวจะพาน้องเด็กนักเรียนที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยไปเล่นโครนโยนกล้ากัน
เห็นไหมคุณเด็กเขาสนุกสนานนะ คือบางคนเนี่ยไม่เคยเล่นโครนแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ
นี่เป็นภาพของน้องนักเรียนจากโรงเรียนวัดบ้านเพชรที่ตำบลแสวงหาอำเภอแสวงหาจังหวัดอ่างทอง
นี่คือโครงการเล่นโครนโยนกล้าที่เป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง

ในการดำเนินชีวิตนะคะเรื่องของการปลูกข้าวปลอดสารพิษ
สำหรับกิจกรรมดีแบบนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ
ก็ถือว่าเป็นการสร้างกระบวนการเรียนรู้
แล้วก็การมีส่วนร่วมในการทำนาแบบลดต้นทุนในการผลิต
แล้วก็ผลิตข้าวปลอดสารพิษด้วย
เพื่อมอบให้กับโรงเรียนที่วัดบ้านเพชรนี่แหละค่ะ
ความสนุกนี้ไม่ได้มีแค่เด็กเท่านั้นคุณ

เพราะว่าประชาชนผู้นำท้องถิ่นเขาก็มาร่วมโครงการในครั้งนี้
ก็คือมาร่วมกันโยนกล้าข้าวลงนากันอย่างสนุกสนานเลย
แล้วเด็กไม่ได้โยนมากกว่าผมว่าวิ่งเล่น
เพราะอย่างที่บอกแหละว่าเด็กบางคนไม่เคยเล่นลุยโครน

สนุกสนานกันมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดี

โดยเฉพาะเด็กในกรุงเทพไม่ได้เห็นท้องทุ่งนาแบบนี้นะทุ่งนา
แดนนี้นั้นมีความหมาย
เหลือเพียงกลิ่นโคนสาบควาย

อย่างเราอย่างนี้โตมาดิฉันอย่างนี้โตมาในกรุงเทพ
เราก็ไม่เคยเห็นทุ่งนาถ้าเกิดว่าไม่ได้ออกไปต่างจังหวัด
แล้วดิฉันก็เพิ่งจะมีโอกาสได้ลองดำนาด้วยนะ

มันต้องถอดรองเท้าไงใช่ไหม
แล้วเวลาดำนานมันต้องมีวิธีในการดำ

แล้วก็ปักลงไปแบบนี้
ลงไปใช่มันต้องเอานิ้วโป้งเนี่ยอย่างนี้